เราดูประเด็นของการที่จะมีการอนุมัติ
คือการกักตัวที่บ้านถือว่า
เป็นการผ่อนภาระวิกฤตเตียง ไอ ซี ยู ใน
ที่กรุงเทพมนาคมนะครับแล้วก็ทีนี้ครับ ทาง พื้นที่ต่างๆเนี่ย ได้เตรียมการไว้บ้างแล้ว ทางหน่วยงานด้านสาธารณสุขได้เตรียมการไว้บ้างแล้ว

มันมีเงื่อนไขอะไรต่างมากมายด้วย

คุณอนุทินชาญวิรากูลรองนายกและรัฐมนตรีสาธารณสุข
เคยพูดบอกว่าถ้ามีคนที่เดินทางออกจากกรุงเทพ

และหลุดไปต่างจังหวัดไปพื้นที่ภูมิลำเนาเนี่ย
ขอให้จังหวัดนั้นรับคนเหล่านี้ในการตรวจด้วย
และหากติดเชื้อโควิดขอให้รับในการที่จะรักษาพยาบาลด้วย
เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระพื้นที่กรุงเทพ
ดังนั้นมันเลยมีแคมเปญแบบนี้ครับว่า
อะไรนะเหมือนต้อนรับกลับบ้าน

กลับบ้านเรานะอะไรอย่างนี้นะฮะ
อย่างตัวอย่างของที่เพชรบูรณ์ที่สาธารณสุขอำเภอเขาค้อ
เขาแจ้งประชาสัมพันธ์เลยบอกว่ายินดีต้อนรับกลับบ้าน
สำหรับคนที่เดินทางเข้ามาพักอาศัยในพื้นที่อำเภอเขาค้อ
คือบอกเลยนะว่าถ้าเกิดว่ามาจากพื้นที่เสี่ยง
อย่างกรุงเทพนนทบุรีปฐุมเพ
ชบุรีสมุทรประการฉะเชิงเซาชนบุรีตรังนครปฐมปัตตานี
ชรบุรีสงขลาสมุทรสาครสระบุรียะลานราธิวาส
แล้วก็จังหวัดที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวดแล้วจากทุกจังหวัดเนี่ยนะคะ ครับ
สรุปก็คือจะต้องไปรายงานตัวแหละต้องไปรายงานตัวกับผู้นำชุมชน
อสมหรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขใกล้บ้านแล้วที่สาธารณสุขอำเภอเขาค้อเขาบอกเลยนะ
เราเนี่ยจะไปดูแลท่านถึงบ้านเลยถ้าสมมุติเกิดว่าท่านเนี่ยมีอาการไข้
ไอเจ็บคอปวดเมื่อยกล้ามเนื้อจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรส
ให้ติดต่อสายด่วนโควิดของทางเขาค้อได้เลย
เมื่อกี้เขาคอเพชรบูรณ์นะแต่ไม่หลายที่เนี่ยที่ขึ้นหน้าจอเนี่ย
ลำปางเอ่ยนี่ขอนแก่นเอ่ยสกลนครเอ่ยก็ผุดแคมเปญแบบนี้ขึ้นมานะฮะ
ถ้าเกิดท่านหลุดมาจากพื้นที่กรุงเทพหรือว่าพื้นที่จังหวัดที่ประกาศ
เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด สิบ จังหวัด
ท่านมาเถอะ ถึงมาแล้วท่านอยากเก็บตัวเองเป็นความลับว่าท่านเดินทางมา
ขอให้ท่านมารายงานตัวกับหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ซะ
ไม่ต้องหลบซ่อนมาบอกเลยเรายินดีต้อนรับ
ใช่ครับ ขอนแก่นเอ่ยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนายแพทย์สมชายโชติปิยวัฒน์เวลาเนี่ยนะฮะก็บอกว่า
หากท่านเป็นชาวขอนแก่นและพบการติดเชื้อไม่ว่าท่านจะเป็นพื้นที่ใดก็ตาม
ขอให้ประสานงานผ่านระบบการส่งต่อผู้ป่วยของกระทรวงสาธารณสุขอย่างถูกต้อง
ส่วนลำปางเอ่ยเขาก็บอกแบบนี้ครับ
ว่ารับคนลำปางกลับบ้านกรณีทราบผลว่าติดเชื้อ

โดยท่านจะต้องมีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดลำปางเท่านั้น
ติดต่อประสานงานมาเลยนะครับกับสาธารณสุขจังหวัดลำปาง
สกลนครที่เมื่อกี้ขึ้นหน้าจอให้คุณผู้ชมเห็นนะฮะ
บอกว่าผู้ป่วยชาวสกลนครที่ยืนยันติดเชื้อโควิด สิบเก้า

หากประสงค์อยากย้ายมาพักรักษาตัวที่จังหวัดสกลนคร
ติดต่อได้เลยสายด่วน ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง แปด ห้า สอง หก สี่ นะฮะ
แต่ท่านห้ามเดินทางมาเองโดยภารการเด็ดขาด
แจ้งเรามาก่อนเดี๋ยวเราอาจจะจัดชุดเจ้าหน้าที่

อันนี้ก็เหมือนเป็นการขุดโครงการ กลับบ้านเรานะ

ไม่ใช่ว่าท่านรีบกระจายตัวกับภูมิลำเนานะ
มันจะเป็นการเคลื่อนย้ายคนที่ติดเชื้ออีกเนี่ยนะคะ

แล้วอาจจะต้องมีการประสานกับทางบ้านเกิดทางภูมิลำเนาเรา